ครับเราพยายามหาความจริงให้นะครับหลังจากที่มีเรื่องราวที่คนเขาก็ให้ความสนใจกันอยู่พอสมควรนะครับ
เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เธอออกมาเปิดเผยว่ามีหญิงสาวที่อ้างว่าเป็นพยาบาลไปหลอกผู้ชายหลายต่อหลายคนนะ
ล่าสุดนะ ไปถ่ายรูปคู่กับตำรวจหนุ่มคนนึงนะทั้งทั้งที่ผู้หญิงคนนี้เป็นแค่พยาบาลปลอม นะครับ ค่ะ
นี่ฮะรูปนี้วันนี้เขาก็แชร์กันเยอะนะครับหญิงสาวที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลบอกว่าล่าสุดพ่อแท้ๆนะ โทรไปเตือนก็ไม่ฟังนะบอกพ่อเรียนพยาบาลวิชาชีพอีกหกเดือนจะจบแล้ว
แต่หลอกผู้ชายคนล่าสุดไปจดทะเบียนสมรสด้วยแล้ว ใส่ชุดพยาบาลไปถ่ายรูปแบบนี้กับเขาเนี่ยนะฮะ เพื่อนบอกว่าผู้หญิงคนนี้เรียนจบแค่มสาม เจออีกทีเอ้ามาใส่ชุดพยาบาล แถมถามว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงยังเรียกชื่อสถาบันไม่ถูกอีก อ่าแล้วก็โพอืม ค่ะ สต์ว่าผู้หญิงคนนี้ โทรมาขู่ที่เธอเนี่ยเอาเรื่องมาเปิดเผย
จะฟ้อง หลังจากเอาเรื่องมาประจาน เรื่องนี้ พอเราสืบไปอะไรไปถามไปเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ แทบจะเหมือนกับละครหลังข่าวเรื่องหนึ่งเลยนะฮะเพราะว่าเพจ เฟซบุ๊ก ครูพยาบาลเนี่ยออกมายืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ผู้หญิงคนนี้ไปแอบอ้างโปรไฟล์ว่าทำงานเป็นพยาบาลในโรงอืม พยาบาลชื่อดังของรัฐแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ไปหลอกคบหากับ
รวจหนุ่มอนาคตไกลนายหนึ่ง อย่างหมอแหลปแพนด้าก็เขียนนะฮะหลังจากที่เห็นเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้นะเขียนโพสต์ ประมาณว่าทำไมต้องปลอมเป็นวิชาชีพที่เขาทำงานกันเหนื่อย เรื่องนี้ ควรตามต่อ
พร้อมกับแชร์โพสต์ที่มีข้อความบอกว่าสาวเชียร์เบียร์รายหนึ่งทำเฟซบุ๊กขึ้นมาอ้างตัวเป็นพยาบาลไปหลอกผู้ชาย
ส่วนมากหลอกราชการ พอถูกจับได้ก็จะขอหย่า
แล้วเรียกค่าใบหย่าหลักแสนบาทมีคนตกเป็นเหยื่อแล้วหลายคน
คือไปหลอกเขาหลอกข้าราชการหลอกคนที่มีอนาคตไกล
พอเขาจับได้ว่าอุ๊ยเธอหลอกนี่

ทีมข่าวก็ไปถามความจริงจากผู้หญิงที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะคะ
ไม่ได้รู้จักส่วนตัวนะแต่ตามมาพักนึงแล้ว
สังเกตว่าผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดพยาบาลไม่ถูกต้องค่ะ
แล้วก็อัดคลิปเต้นแล้วก็บอกว่าจบรุ่นที่เก้า
รุ่นที่เก้าเนี่ยปัจจุบันนี้เขาอายุสี่สิบกว่ากันหมดแล้ว
เขาก็เลยรู้สึกผิดสังเกตเลยออกมาให้ข้อมูลนะคะ
เพราะว่าเคยเตือนไปแล้วแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ฟัง
ก็กลัวว่าจะไปหลอกคนอื่นเพราะว่ามีคนถูกหลอกไปหลายคนมาก
เจอคลิปที่น้องเขาใส่ชุดพยาบาลเต้นอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าใส่ชุดพยาบาลซึ่งมันไม่ถูกระเบียบเช่นชุดพิธีการกับถุงเท้าสั้นโดยปกติชุดพิธีการแขนยาวเราจะใส่กับถุงเท้าถุงน่องยาวสีขาวเท่านั้นพยาบาลเราจะรู้กันนะคะถ้าเป็นพยาบาลจริงๆเขาก็ไปไปเสิร์ชดูไปไปหาข้อมูล

ก็น้องก็ไม่ได้เป็นพยาบาลจริงๆ
บอกว่ามีคนมาเม้นขอดูใบประกอบวิชาชีพขอดูบัตรพนักงาน

ยืนยันว่ามีหลักฐานครบทุกอย่างเป็นเอกสารจริง
อยากจะแจ้งสถาบันอะไรก็ไปแจ้งเลย
มีคนมาเม้น ขอดูใบประกอบวิชาชีพ ขอดู บัตรพนักงาน
แล้วก็มาเม้นว่าซื้อชุดพยาบาลมาใส่คนบ้าเหรอคะ

ถ้าคุณเก่งจริง คุณอย่าเก่งแค่แป้นพิมพ์
คุณมาเจอต่อหน้าได้เลย
คือไม่ไหวแล้วว่าจะไม่มาโพสต์แล้วด้วยซ้ำ

แต่คือมันไม่ไหวแล้ว มันเกินไป
ถ้าคุณจะแจ้งสถาบันคุณแจ้งไปเลย
เพราะว่าเอกสารมีครบฉันพร้อมปะทะกับคุณแน่นอน
ถ้ามันเป็นเอกสารจริงฉันจะเอาฟาดหน้าคุณให้ดู
นี่ไงแต่ว่าล่าสุดนะคะมีข้อมูลมาว่าผู้หญิงคนนี้
คนที่ถูกกล่าวหาเพิ่งไปจดทะเบียนสมรสกับผู้ชายคนนึงเมื่อวันศุกร์นี้เอง
แล้วผู้ชายคนนั้นเขารู้เรื่องแล้วว่าเหมือนกับไม่ได้เป็นพยาบาลจริงอะไรแบบนี้

ก็เอาเป็นว่าถ้าดูจากติ๊กต๊อกของเธอเนี่ย เธอก็ยังยืนยันหนักแน่น ว่าเธอไม่ได้หลอก